คุณผู้ชมครับมีอีกที่ฮะโคราชครับ
ฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงนะฮะ

คุณผู้ชมครับอันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

มาเริ่มซาสักประมาณช่วงแปดนาฬิกาช่วงเช้านะครับในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ
มีปริมาณน้ำสะสมท่วมหลายพื้นที่บริเวณตลาดเซฟวันถนนมิตรภาพ
น้ำท่วมนะครับทั้งขาเข้าขาออกครับ รวมไปถึงทางคู่ขนานนั้นก็โอ้โหระยะทางนะฮะร้อยกว่าเมตรนะครับ ค่ะ
ประชาชนได้รับผลกระทบในการเดินทางเนื่องจากตรงคู่ขนานเนี่ยรถเล็กก็ผ่านไม่ได้
รถทั้งสองฝั่งก็ต้องคอยเขาเรียกไงชิดขวาให้มันติดบริเวณเกาะกลางถนนนะครับ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นรถติดเขาบอกว่าช่วงที่ติดหนักเนี่ยสามกิโลกว่านะฮะ
นอกจากนี้น้ำท่วมลานจอดรถหน้าตลาดเทิดไทยและบ้านเรือประชาชน
ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาปิดกั้นทางน้ำเร่งสูบน้ำออก ป้องกันความเสียหายนะครับ
บริเวณเกาะกลางก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะเลยฮะ
เนื่องจากว่าไม่กล้าที่จะขี่ฝากระแสน้ำไปก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นประชาชนที่อยู่ในเขตชุมชนเมืองต่าง
ก็แชร์ภาพครับ นี่ฉันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ น้ำท่วมขังเต็มไปหมดฮะนะครับ ค่ะ อืม
ที่วิกฤตเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่บริเวณแยกจักราช
ในเขตเทศบาลตะบนหัวทะเลอำเภอเมืองจุดนี้น้ำท่วมขังซ้ำซากครับ
ประชาชนสัญจรเนี่ยทุกวันจำนวนมากนะครับซึ่งน้ำฝนที่ตกสะสมครับ
ไหลมาตามท่อระบายน้ำมารวมกันที่สามแยกหัวทะเล
แล้วก็น้ำเอ่อล้นท่วมถนนครับบางจุดเนี่ยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
รถติดยาวเลยตำรวจก็ ต้องเร่งนะฮะ ค่ะ
เรื่องของระบายการจราจรนะ นะครับเพราะน้ำก็ไม่ลดเลยค่ะอืม
คุณผู้ชมนี่โคราชฮะพาไปทางอีสานตอนบนครับ
ที่จังหวัดเลยนะฮะเขตเทศบาลเมืองเลยครับ
วันนี้นะคือสักประมาณช่วงสายสายเลยครับแม่น้ำเนี่ยน้ำในแม่น้ำนะครับ
เอ่อล้น เข้าท่วมพื้นที่ ใน ตัวเมืองครับตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองเลย โอ้นี่ คุณผู้ชม ค่ะ
โอ้สถานที่ ต่างๆชุมชนนะครับสวน สาธารณะ ค่ะ นี่
พื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดเลยครับเนี่ยริเวอร์ไซด์นะครับ
ปรากฏว่าสนามกลายเป็นสนามแข่งเรือไปแล้วระดับน้ำเนี่ยค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรครับขอนไม้ขนาดใหญ่ลอยอยู่ในแม่น้ำกระแทกกับสะพาน
เขาบอกเป็นสะพานแขวนนะที่ ข้ามจากหน้าเทศบาลเนี่ย อืม
ไปสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติครับจนเสียหาย ระดับน้ำในแม่น้ำนะครับ
คุณผู้ชมล่าสุดนั้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่เก้าเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
เริ่มทรงตัวครับนะฮะสักประมาณช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีไปถึงสิบเมตรเหมือนกันนะ นะครับโอ้สถานการณ์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับอืมค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่นะทุกที่ เลยนะทั้งอุตรดิตถ์ ใช่
ที่โคราชแล้วก็ที่เลยนะครับเนี่ยค่ะระดับน้ำนี่ล้นขึ้นมานะคะ ครับ